ไปดีกว่าไปไหนดีอะไรต่อ มาดู

เมนูคลายหนาวยังมาอีกเยอะเลยนะ

นี้หน้าหนาวเนี่ยต้องมาเลยนะคะแล้วก็มีไข่ตุ้นซุกกี้

หิวหิวไปทานกันต่อดีกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปทานขนมกันบ้างนะคะ
หลายคนทานอาหารมาจนอิ่มแล้วขนมนี้นะเป็นขนมโบราณหาทานได้ยากมาก
อยู่ทางภาคใต้มีชื่อว่าขนมดอกโดนหรือดอกกระโดนนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวไปดูหน้าตาของเขาหน่อยว่าทำไมมันถึงหาทานยาก
แล้วก็เอ๊ะไม่คุ้นนะว่าชื่อแบบนี้ แต่ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ ไม่คุ้นเหมือนกัน
ขายดิบขายดีมากนี่ดูหน้าตาก่อนนี่คือหน้าตาของหนมดอกโดนหรือว่า
ดอกกระโดนนี่แหละค่ะเป็นขนมโบราณสูตรพิเศษของนายอัฐศิษย์มะมุดีน
ขายอยู่บริเวณตลาดควนโดนจังหวัดสตูนมีลูกค้ามาต่อคิวรอซื้อตลอดเวลาเลย
อืม ขนมดอกโดนเนี่ยนะคะเป็นขนมพื้นบ้านชาวใต้เป็นขนมทานเล่นเอาไว้ทานกับชากาแฟร้อนๆอย่างนี้
ครับ มีกลิ่นหอมเนื้อเนี่ยนุ่มแล้วก็มีสีสันที่เห็นแล้วนะน่าทานมาก
ปัจจุบันก็หาทานได้ยากมากๆแล้วด้วยค่ะเจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเองเนี่ยขายไก่สะเต๊ะอยู่
แล้วก็มีเจ้าอื่นขายขนมดอกโดนแบบนี้แหละก็เลยเออสนใจเมื่อเจ้าของร้านเนี่ยเขาไม่อยู่แล้วไปขายที่อื่นแล้ว
ตัวเองก็เลยอยากลองขายขนมพื้นบ้านชนิดนี้ดูบ้าง เพราะเห็นว่าขั้นตอนการทำมันไม่ยุ่งยากเหมือนตอนทำขายไก่สะเต๊ะ
ที่มันจะต้องใช้เวลาทั้งหมักทั้งปิ้งทั้งอะไรแบบนี้เนาะ โดยเริ่มคิดค้นสูตรกันเองนะคะ
คิดกับภรรยาสองคนลองผิดลองถูกมาก็หลายครั้งแป้งเนี่ยก็เททิ้งไปตั้งโอ้ยเป็นกิโลกิโล
สุดท้ายมาลงเอยที่สูตรปัจจุบันแบบนี้อร่อยมากขายดีมากก็คือจะนำแป้งข้าวเจ้าผสมกับน้ำตาล
เวลาจะทำขนมก็ตอกไข้ลงไป๑ฟองเห็นไหมคุณมันจะเหลืองผสมกับแป้งแล้วก็คนให้เข้ากัน
จากนั้นละเลงลงบนพิมพ์ที่ตั้งไฟร้อนเอาไว้นะคะ
คุณคิดถึงกลิ่นหอมร้อนแบบ

มันจะแบบไหม้นิด
แต่มันจะมีกลิ่นที่หอมละมุน

ยั่วน้ำลายคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ

ชิ้นละสิบบาทเท่านั้นคุณ

ใช้ไข่ไก่ประมาณสิบแผง
ก็นับดูว่าขายได้เยอะขนาดไหนคุณ

ต้องสั่งเอาไว้ก่อนรอกันนิดนึงนะคะ

ทำใหม่ทำสดให้ทานตรงนี้เลย
เพราะฉะนั้นคือจะไม่มีอารมณ์แบบว่า
ทำไมมันเย็นชืดแล้วไม่มี

อารมณ์คล้ายกับขนมครกอะเนาะ
แต่แบบมันทำเป็นแผ่นยาวติดกันหมดเลย

พิมพ์เขาจะเป็นแบบขนมครกเขียว
แต่ว่าอันนี้เป็นแป้งคนละอย่างกัน
แล้วก็ผสมไข่ลงไปด้วยนะคะ

นำเหนอนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันได้ยั่วน้ำลายกันแบบนี้ล่ะจ๊ะ